เราจะทำยังไงในกรณีที่
กันนะเดี๋ยวผมไปทำ นายก ถ้ายอด พุ่งขึ้น อีกจะถึงขั้นล็อก ดาวน์เคอร์ฟิว ทั่วประเทศไหมท่านนายก คะในเรื่องของการเดินทางของ นักท่องนักเอ่อ ต่างชาติต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่อาจจะ เป็นเชื้อพันธุ์ใหม่อะอัน นั้นนะคะ แล้วถ้ามันขึ้นก็ว่าอีกที จำนวนน้อยไม่ไม่เนื้อ

หรือฟังในโทรทัศน์ต่างประเทศผมก็เปิดดูนะ

เขาก็บอกว่ามันจริงๆมันก็เชื้อโควิดเหมือนเดิมเนาะ เดิมมาแหละ
ไอ้คำว่าแปลพันธุ์ใหม่คือมันมันสู้กัน

ติดเชื้อได้ มากง่ายกว่าเดิม
เนี่ยนะ แต่ไอ้เชื้อใหม่ที่เขาว่าเนี่ยมันมันแพร่ได้ เร็ว

ด้วยนะ นายกคะ แนวทางการชำระหนี้พักชำระหนี้ไหมครับเพราะว่าผู้ประกอบการหลายคน เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ไง ของเก่าก็ยังไม่จบเลย

ยังต่อยังบอกว่าต้องช่วยต้องช่วยแต่เงิน เอาอย่างไรบ้างไม่ได้เลย
มันจบหมดอะ ท่านนายกคะหลังจากปีใหม่จบลงตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลากี่วันเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ หมายถึงตัวเลขที่มันจะพุ่งไปก็ประเมินทุกวันนะจ๊ะ นะทุกวันทุกวันนะและทุกวันนะก็จะดูสิบสี่วัน สิบห้าวันเนี่ยแหละประมาณนั้นแหละ ทั้งวันนะ

ทุกคนที่รู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่บ้านสิบสี่วันสิบห้าวัน
นี่ ก็ work from home บ้างโรงเรียนก็ปิดใช่ไหม
อย่างอื่นก็ปิดหมดเว้นแต่ที่ไหนเขามีมาตรการที่
อยู่บ้าน สิบสี่ สิบห้า วัน ถ้าทุกคนคิดแบบนี้มันเดี๋ยวมันก็ปลอดภัย มันก็จะค
การที่คนจะล็อกดาวน์ตัวเองมันเป็นเรื่องที่ยาก และอย่างข้อมูลล่าสุดที่
แพทย์ยงเปิดเผยข้อมูลมามาว่ามันมีคนติดเชื้อจาก บ่อนนะ คะท่านนายกแล้วคุณจะให้ทำยังไงคุณจะให้ทำยังไง
เอาแค่คุณใส่หน้ากากอะคุณทำได้หรือเปล่าล่ะ คุณทำได้ไหมคุณถามผมเนี่ย เอาได้ ทำได้ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับท่าน